คุณผู้ชมคะใครที่อยากจะมีชีวิตดีชีวิตปังชีวิตรวยรวยรวยฟังทางนี้ค่ะ
เดี๋ยววันนี้พลอยจะพาคุณผู้ชมนะไปทำบุญพร้อมกันกับสองศิลปินตัวตึงของเรา
คนแรกเลยก็คือน้องแจ๋มพลอยไพรินและน้องก้อยชาลินี
รวมไปถึงทีมงานหมอลำชาเล้าบันเทิงศิลป์นะคุณผู้ชม
เขาไปกันที่วัดป่าเทพิทักษ์จังหวัดอุดรธานีค่ะ
ซึ่งที่นี่เขาจัดงานเป็นประจำทุกปี
มีลูกศิษย์ลูกหาที่นับถือพระอาจารย์มาร่วมพิธีกันเยอะเลยคุณดูสิ
บอกเลยนะว่าพิธีนี้ยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีทั้งขบวนนางรำและกลองยาวแห่เข้าวัดแบบนี้คุณผู้ชมคิดดูสิ
ซึ่งจะบอกว่าจริงแล้ววัดป่าเทพิทักษ์เนี่ยนะ
บอสบอยกับซอแอนเขาก็เป็นลูกศิษย์ของวัดนี้
แต่ว่าพอดีว่าปีนี้งานยุ่งเนาะไม่ได้มา
ก็เลยส่งวงกลองยาวเมื่อสักครู่และทุนการศึกษามาให้เด็กแทน
ทางพระอาจารย์ก็เลยให้น้องแจ๋มกับน้องก้อยเนี่ย
ยกพานเงินพานใบสีพญานาคเก้าเสียนแทนพี่ด้วย

หลังจากเสร็จสิ้นพิธีค่ะ
ทางน้องแจ่มและน้องก้อยพร้อมกับทีมงาน
ก็ได้ถวายเสียงม่วนให้กับองค์ปู่องค์ย่าได้ฟัง
รวมถึงในงานนี้นะคะยังได้เลขทูบมาฝากคุณผู้ชมแฟนบันเทิงไทยรัฐด้วย
เดี๋ยวจะให้พี่แจ๊กกะรีนเป็นคนดูว่าเลขทูปที่เขาจุดได้เนี่ยเป็นเลขอะไร

นี่ไงคุณบอมทักมาบอกว่างานใหญ่มากที่วัดเทพพิทักษ์เนี่ย
ใช่ค่ะเป็นงานใหญ่เลยนะคุณผู้ชมนะ
คุณผู้ชมไปปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งงานบุญงานตัวเลขมงคลค่ะ
สำหรับพี่ใจแอ้นเชิญยิ้มนี่

หัวใจถวายวัดวันอยู่แต่วัดค่ะ
เมื่อวานนี้เดินทางไปร่วมพิธีปลุกเสกเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากศิลป์ อืม
และเหรียญหมุนเงินหมุนทองค่ะ
ที่วัดหนองข้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองค่ะ
เพื่อนำเอาปัจจัยจำนวนนี้ไปร่วมสร้างหลวงปู่หมุนที่วัดหลวงอรัญจังหวัดสะแก้ว
ซึ่งมีคนมาร่วมงานเยอะเลยคุณดูนะ
รวมไปถึงพี่สามารถพยักอรุณก็มาด้วยเหมือนกัน
เมื่อวานนี้นะคะเขามีการบวงสวงพระราหูด้วย
ด้วยการไหว้ของดำจำนวน หนึ่งพัน ชุด
เพื่อช่วยปัดเป่าเรื่องร้ายให้กลับกลายเป็นเรื่องดี
และเกิดความสำเร็จในหน้าที่การงานมีโชคมีลาบกันต่อไปคนเยอะมากนะ ค่ะ
จากนี้ค่ะภายในงานเนี่ยยังมีการจุดประทัดเอาเลิกเอาใช้เพื่อความปังด้วย
พี่ใจแอ้นก็ไม่ลืมเนาะทำหน้าที่ตัวแทนหมู่บ้านนักเสี่ยง
เอาเลขปลายประทัดมาฝากพี่แจ๊คเห็นเป็นเลขอะไรจ๊ะ นั่นก็คือสามแปดห้าเจ็ดสอง ถูกต้องแล้วค่ะเขามีภาษาจีนคือเราอ่านไม่ออกนะแต่เราอ่านภาษาไทยออกว่า
สมหวังสามแปดห้าและเจ็ดสอง ยาวเหยียดใช่นะ
เรื่องมันก็เป็นเช่นนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้พวกเราสวยสดใสกันดีนะคะขอบพระคุณนะคะสามสาวสามภาคบางคนแซวมา
พลอยภาคเหนือพี่แจ๊คอีสานเชอรี่ภาคใต้ค่ะนะคะ